ตามบริเวณพื้นที่ต่างถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งที่มันไม่ดีแฝงอยู่
ชาวบ้านทางล้านนาความเชื่อทางล้านนาเขาจะมีการนิมนต์พระมาทำพิธีแบบนี้ค่ะ
คุณดูพิธีกรรมเห็นไหมคะ การสวดแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ค่ะนี่คือการสวดถอนพื้นที่นะคะ
เป็นพิธีการสวดถอนพื้นที่ของชาวล้านหนาบางพื้นที่
ซึ่งเขาบอกว่าจริงมีมานานนับพันปี ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วค่ะ โอ้เป็นพันปี
ชาวบ้านมีความเชื่อกันว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยค่ะจะมีสิ่งไม่ดีอยู่ถูกไหมฮะ
ถ้าหากมาทำการสร้างอาคารบ้านเรือนทัพที่โดยที่ไม่มีการทำพิธี
จะทำให้ที่ตรงนั้นหรือบุคคลที่มาอาศัยอยู่จะต้องพบเจอกับสิ่งที่มันไม่ดี
ชาวบ้านเขาเลยมีการจัดทำพิธีนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร
ขับไล่สิ่งไม่ดีต่างสิ่งอัปมงคลอะไรต่างที่แฝงอยู่ที่ในที่นี้ที่ทำให้มันไม่ดีเนี่ย
ออกไปและทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นนั่นเองค่ะ
และในสมัยโบราณชาวบ้านเนี่ยค่ะเขานิยมใช้พิธีนี้เพื่อรักษาอาการป่วยตามความเชื่อได้อีกด้วยนะคะ
พอสวดถอนเสร็จแล้วชาวบ้านเขาจะนำสตวงสตวงก็คือเป็นกระทงนะคะ
กระทงเนี่ยมาทำพิธีแล้วพอเอาสตวงเนี่ยออกไปให้พ้นเขตพื้นที่เนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของชาวบ้านที่เขามีมานาน
คือจะมีสตวงอยู่เห็นไหมที่พระท่านถือนะคะ
นี่คือกระทงสตวงก็จะเอากระทงเนี่ยออกไปหลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นนะคะ
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านเขารวมไปถึงเป็นเรื่องของความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาเนาะ
ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันด้วย